หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับมีกระแสข่าวว่าคสชนั้นจะมีคำสั่ง
เพื่อให้รถตู้ที่วิ่งข้ามจังหวัดยกเลิกการให้บริการ
ล่าสุดนี้นะครับผู้บังคับการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์นั้นก็ระบุนะครับ
บอกว่าคสช.ไม่ได้มีอำนาจและไม่ได้มีขอบเขตของการใช้อำนาจในเรื่องดังกล่าวครับ
พลตรีเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์
เปิดเผยว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.
ได้มอบหมายให้กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์รับผิดชอบเรื่องจัดระเบียบรถตู้สาธารณะ
ซึ่งได้ดำเนินการไปแล้ว สี่ เรื่องก็คือเรื่องความปลอดภัย
การกีดขวางการจราจรค่าโดยสารที่เป็นธรรมและกลุ่มผู้มีอิทธิพล
ส่วนการยกเลิกรถโดยสารต่างจังหวัดนั้นไม่ได้อยู่ในขอบเขตอำนาจของคสช.
แต่ขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะดำเนินการในอนาคตครับ
แต่การยกเลิกหรือเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นรถประเภทอื่นเนี่ย
ตรงนี้คงเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับทางเราทางผมเนี่ย

แต่ก็มีการพูดคุยกันในเชิงวิชาการ
ถึงคุณคุณลักษณะของรถตู้ความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
ระยะทางควรจะกี่กิโลเมตรอะไรเงี้ยนะครับ

แต่ตรงนี้ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ปัจจุบันผมทราบว่าทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ย
ในการศึกษา ว่าลักษณะรถตู้การบริการ
ควรจะเป็นอะไรอย่างไรนะครับ
ซึ่งน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ หก เดือน แปด เดือนประมาณนั้นนะครับ
นั่นก็คือมุมมองของผู้บัญชาการกองพลทหาร

ขณะที่นายสนิทขาวสะอาดผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดจุดจอดรถตู้โดยสารสาธารณะจังหวัดเพชรบุรี
ชที่ให้ทุกจังหวัดจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะให้เป็นไปแบบยั่งยืน
ซึ่งจากการสอบถามผู้โดยสารพบว่า
ที่ใหม่นั้นมีความกว้างขวาง และมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ